ต้องยกให้เป็นยอดศรีสะพ้ายอีกคนนึงเลยก็ว่าได้นะคะ
สำหรับคุณโบแวนด้าเทศกาลสงกรานที่กำลังจะมาถึงนี้
คุณโบบอกว่าจะพาคุณพ่อสงวนแล้วก็คุณแม่พิสมัยสหวง
ไปเที่ยวพร้อมกับน้องมะลิถ้าไม่ไปทะเลทางภาคใต้ก็จะขึ้นเหนือกันไปเลยนะคะ
เพื่อเป็นการพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้

ใช่นี่ก็ต้องรีบรักษาตัวนะสำหรับซุปตาตัวน้อย
โดยทริปนี้ค่ะคุณโบบอกว่าเป็นความตั้งใจของคุณแม่คนสวย
ที่อยากจะตอบแทนคนในครอบครัวนั่นเองจ้า
พาครอบครัวคุณปู่คุณย่าครอบครัวคุณตาคุณยาย
แล้วก็กะว่าจะพาไปทั้งสองครอบครัวแล้วก็จะไปเที่ยวกัน
ก็โหวตกันไปในทิศทางเดียวกันก็คืออยากอยากจะไปอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอะค่ะ
อันนี้ของแม่โบส่วนตัวเองนะคะ
งานที่แบบแม่โบมะลิหรือมะลิคนเดียวแม่โบเก็บหมด
แต่อันนี้เป็นเงินที่แม่โบรู้สึกว่าเออเราทำคนเดียว
เราก็จะเจียดมาว่าเงินส่วนนี้เราจะพาคุณพ่อคุณแม่พี่ปอ
พาพ่อแม่เราไปไหนมีเรื่องของเรื่องของกองทุนของน้องการศึกษาน้อง
หรือว่าวันใดก็แล้วแต่ให้ให้มีความรู้สึกว่าวันที่โบไม่อยู่แล้วอะ
คือเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะไปเมื่อไหร่ ไม่อยู่แล้วลูกเราต้องสบาย
วันนี้เรารู้สึกว่าทำอะไรก็ได้แล้วให้คนในครอบครัวมีความสุข
แล้วอยู่กันแบบมีรอยยิ้มอะไรอย่างนี้มันก็พอแล้วชีวิต